มาดูงูเหลือมหน่อยงูเหลือมจอมตะกระนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่ากำลังเดินจะไปปิดก๊อกน้ำ
ได้ยินเสียงอะไรหล่นตุ๊บเหลือมาก
นี่เห็นไหม เดี๋ยวถ้าตุ๊บในตัวไม่เล็กนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ค่ะบ้านเลขที่สองห้าเก้าทับสิบสาม
ได้เลขแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนดูต่อก่อนเนื้อข่าวก็น่าสนใจ ดูให้จบหน่อยนะ
นะคะสงสารเถอะสงสารโรสลิน เนี่ยเห็นไหมคะ ครับ
เป็นลักษณะอาคารสูงสามชั้นคือดูจากตัวอาคาร
มันเหมือนอยู่ในเมืองไหมคะแต่พอดูด้านหลัง
เห็นไหมก็มีป่ารกทึบนะมันมุดเข้าไปใต้ตึกอะค่ะ
รูใต้ตึกอะเห็นไหมเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งต้องจับหางมัน
อีกคนนึงต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไปดูลำตัวของมันนะคะ
ช่วยกันแล้วสุดท้ายต้องใช้ไม้ลักษณะเป็นเหล็กอะค่ะ
ไหมอ้อมอ้อมรั้วรวดหนาม
เมื่อกี้คนจับหางคนจับหัว
นี่ค่ะสุดท้ายดึงขึ้นมาดึงมาดึงขึ้นมา

ป่องเชียดูท้องสิคะคิดว่ามันกินไปกี่ตัว

คิดว่ามันน่าจะกินลูกนกไปสี่ตัวนั่นแน่เห็นไหม

เข้าขยอกออกขย่อน

จะได้เอาเลขไปซื้อได้ไม่ใช่ค่ะ

กำลังไปปิดก๊อกน้ำได้ยินเสียงดังตุ๊บ
นึกว่าใครปลาอะไรใส่หลังคา

เฮ้ยเหลือมตกลงมา
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับแบบนี้ค่ะ

เขาปิดน้ำก๊อกแล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊บลงมา
ก็คิดว่าใครปลาอะไรลงมาใส่หลังคาแล้วก็

ดังตุ๊บดังเหมือนคนจุดประทัดอะ

ดังตุ๊บเหมือนคนจุดประทัดเนี่ยนะคะ

เลื้อยขึ้นไปบนหลังคาไปกินลูกนกสี่ตัว

แต่พลาดตกลงมาท้องกระแทกพื้น
แล้วก็พยายามหนีหนีไม่ไหวนะคะ

เจอแล้วนะคะผู้ต้องหาหนึ่งอัตรา

ไปมุดอยู่ใต้รูตึกน่ะ
แล้วมีผู้เสียชีวิตสี่ชีวิตก็คือลูกนก

ก็ต้องจับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป